ก็ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็มันอาจมันจะเพลียๆนิดหน่อยอะค่ะ เพราะว่าเพิ่งแบบไปเจาะเลือดมาอะไรเงี้ย แต่ว่า ก็ไม่ลืมทานน้ำแล้วก็เข้าห้องน้ำบ่อย แต่ไม่ได้แบบปัสสาวะเป็นเลือดแล้ว ๆ ใช่ค่ะตอนนี้
ตอนนี้กลับมาปกติค่ะ กินยา แต่ยังต้องกินยาอะไรอยู่ไหมคะ

ใช่ขอบคุณมากค่ะ โอเคแล้ว กลัวกลัวเลยไหม

คิดว่าเราแบบเราเรายังเด็กอยู่
เราก็ยังแบบ ทำงานได้เหมือนเดิมที่ที่อาจจะไม่ต้องสนใจสุขภาพ

แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเกิดขึ้นได้
โดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวเลยอะค่ะ

ตัวเองให้มากขึ้น อืมใช่ อะไปเดินแบบที่นู่นเป็นไงบ้างสนุกมาก เป็นไงบ้าง

ก็ดีใจแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่อธิบายยากมากมัน

แต่ว่าครั้งที่ครั้งที่เกิดขึ้นครั้งเนี้ยมัน มันได้ประสบการณ์หลายอย่างมากเลยค่ะ
ทุกคนก็จะรักประเทศเรามากเลยอะนางแบบทุกคนไม่ว่า

มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็คือ เรา present อะไรบ้างไหมคะ
ที่จริงแล้วเราแทบไม่ต้องทำอะไรมาก
เลยค่ะเพราะว่าทุกคนน่ะรักรักประเทศไทยอยู่แล้ว

คนดังด้วย กระทบ กระทบ เลย เป็นยังไง บ้าง เป็นยังไงบ้าง

ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ทุกคนน่ารักมาก
น่ารักจนเราแบบ รักหลาย ๆ คนเลยอะ

ใช่เพราะมันเป็นประสบการณ์ที่ใหม่มากๆค่ะ พี่ไปเจอกับแบบว่า ใช่ คุณสุตาเชิญเลยครับ คุณพัชริน

ชื่นชอบส่วนตัวที่ เราแบบ ชอบ คุณวิชารี
นะคะทำไมแบบชอบ ผู้หญิงทุกคนเลยที่ที่อยู่ตรงนั้นเพราะว่า
มาจากหลายประเทศ
หลาย หลายรูปแบบ

มันเป็นประสบการณ์ที่มันอธิบายยากมาก
ความรู้สึกแต่ว่าใหม่มีความสุขมากตอนนั้นนะคะ

กระแสตอบรับนะคะใหม่หลายๆคนบอกว่าปั๊วมากเล
ก็ดีใจที่ทุกคน รอดูใหม่

กดไลค์รูปของหนูขอบคุณมากๆเลยค่ะ
กลับมาเล่าให้พี่เต๋อฟังไหมคะ หรือว่ายังไงไหมคะเล่าให้เขาฟังยังไงบ้าง ส่งกำลังใจไปยังไงไหม ก็ก็เล่าให้ฟังทุกคนเลยค่ะ เออเขาว่ายังไงบ้าง ขอกำลังใจหรือยังไงไหมคะ ลุงส่งลาไปก่อนไหมก่อนให้กำลังใจก่อนก็ทุกคนก็ส่ง
มา อืมแล้ว พี่เต๋อ ให้ไง ก็ทุกคนก็ส่งมาให้กำลังใจ ให้ แล้วเขาให้เราเลย แล้วเขาให้แบบเราเป็นพิเศษยังไงบ้างไหมล่ะหรือว่าเขาแบบว่าอิจฉาเราไหมที่เราแบบว่าเจอคนดังๆหรือเรา เออก็แสดงว่ารุ้นแล้วส่งไปเหมือนกัน เอ อ ขยี้ไม่ได้เนาะ
ฉาเลยเหรอคะไม่ถึงขั้นนั้นค่ะแต่ก็ใหม่ขอบ
ใหม่ แล้วก็ ทำให้ใหม่
แบบ เออไม่เกรงค่ะ เออ มีเวลาได้ซื้อของฝากกลับมาให้ลูกไหมคะ ไม่ได้ซื้อเลยค่ะเพราะไปที่นู่นทำงาน โห ทุกวัน
ก็เลยแบบ ซื้อมีเวลาช้อป
ให้ตัวเองแค่ชั่วโมงเดียวเอง

ครับผม อ่านผิดขออภัยด้วย นะครับที่ว่าเป็น อ๋อค่ะ ค่ะ
ไม่จ้ะ ปลายปีมันจะมีแฟชั่นโชว์ของชาแนลค่ะ เรามีรายชื่อติดโผอยู่นั้นไหมคะ พูดถึงวัน

คือเรายังไม่รู้เราเรายังไม่รู้ใช่ไหมคะ ยังไม่ทราบเลยค่ะ ยังไม่ทราบเลย ถ้าได้รับโอกาสนี้คือเหมือน

ไม่ไม่รู้ว่ามัน

แล้วก็

ที่จะทำ สนุก เออ ไม่ทำ
ที่ไปเซอร์ไพรส์ลุงหน่อยค่ะยกเค้กไป

เออ
ถึงกับเซอร์ไพรส์ ไม่เซอร์ไพรส์ไม่เป็นเลยค่ะ

นอกจากเค้กเรามีให้อะไรเขาไหมคะพิเศษ

แทนใจไหมคะเป็นของแทนใจ